ยังไม่ได้กรอกใบสมัครนะครับ แต่แต่ใบสมัครตอนนี้ท่านได้รับแล้ว ก็เอ่อท่าน
มีความเกี่ยวข้องกับ
การที่จะเตรียมที่จะเลือกตั้งครั้งหน้าด้วยสภาวะเสียงปริ่มน้ำที่รัฐบาลชุดนี้อาจจะอยู่ได้ไม่ไม่นาน มันเป็นเป็นมันเป็นกรอบไทม์ไลน์ของ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วกำลัง

ไม่มีใครเตรียมการหรือคิดว่า